พาไปดูหน่อยตัวนี้เป็นของคุณพี่เขาที่หายไป
แต่เจ้าตัวต่อไปนี้เป็นของใครมาเดินอยู่แถวนี้

นี่ก็ต้องค่อยย่องจับคุณ

มันก็มาเดินต้มเตี้ยมอยู่ในหมู่บ้าน
พี่กู้ภัยสว่างประทีปอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

เพราะว่าเราก็ไม่รู้วิธีการจับเจ้าอีกวาน่าว่าจะจับยังไง
เขาก็ใช้อุปกรณ์ในการจับสัตว์เลื้อยคลานนี่แหละค่ะ
คล้องหมับเข้าไปที่ส่วนคอล็อกคอของเจ้าอีกวาน่านี่แหละ
อีโกน่าตัวนี้แอบไปโผล่อยู่ในหมู่บ้านเซ็นทรัลสามซอยห้าหมู่แป
ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ทีแรกลูกบ้านเป็นคนเจอ
คน้อยคนนี้คุณลุงเป็นรอปภนะคะ

คุณลุงก็เลยเดินทางไปดูแล้วก็พบว่านี่
อีกวาน่าตัวนี้มันเดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่ในหมู่บ้าน

แล้วไม่รู้วิธีการว่าจะจับอีกวาน่ายังไง

และปรากฏว่าไปพบกับอีกวาน่าตัวนี้
สีเขียวตัวยาวเมตรหนึ่งได้

หนักนะ มันเดินอยู่บริเวณกำแพงบ้าน

เอาจริงนะถ้าใครเป็นเจ้าของ
หรือคนในหมู่บ้านเป็นเจ้าของอะคุณ
คุณติดต่อเขาไปนะเดี๋ยวเขาจะไปปล่อยนะ

มันคืออีกวาน่าที่เขาเลี้ยง

แล้วดูจากตัวจากไซส์จากขนาด
ดิฉันคิดว่าเขาน่าจะหลุดออกมาจากบ้านของใครที่เลี้ยงอยู่
ซึ่งดิฉันคิดว่าเจ้าของเขาก็คงเป็นห่วงเป็นใยเหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าคุณอีกวาน่าที่บ้านคุณหายไป
คุณก็ลองไปสอบถามที่หมู่บ้านนี้ดูได้นะคะ
คุณลุงรอปภเนี่ยท่านก็บอกว่า
ยังไม่เคยเห็นใครในหมู่บ้านเลี้ยงนะ

คืออีกวาน่าถ้าคนเลี้ยงเขาจะเลี้ยงอยู่ในกรงของเขาเนาะใช่ไหม
แล้วพอมันออกมามันก็เคว้งคว้าง

พอคุณชนะหลุดออกมาจากบ้านอิสระทีนี้
ใช่เราก็จะไปตรงนู้นตรงนี้ได้สบายใจ

ซึ่งก็จะมีคนมีคนตามอยู่นะ

เออใช่แล้วก็ต้องเคลียร์กันอีกยาวแหละ